มีเหตุการณ์ที่หนุ่มใหญ่นะคะขี่รถทะเบียนตราโล่ปาดหน้ารถเก๋ง
แล้วก็ยังมีการชักปืนยิงข่มขู่ด้วยท้ายที่สุดแล้วปรากฏว่า
ชายคนดังกล่าวเป็นรอปภที่ใฝ่ฝันอยากเป็นตำรวจนะคะ
ล่าสุดเขาก็เลยถูกตำรวจจริงเนี่ยแหละค่ะบุกเข้าไปจับที่ห้องพัก
พบว่ามีอาวุธปืนเครื่องกระสุนรวมถึงเครื่องแบบตำรวจอีกจำนวนมากนะคะ

ตำรวจสนดอนเมืองคุมตัวนายธเนศพลสุขประยูนอายุห้าสิบเจ็ดปี
ผู้ต้องหาขี่รถจักรยานยนต์ทะเบียนโล่ตำรวจแล้วยิงปืนขึ้นฟ้า
ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่จุดเกิดเหตุหลังถูกชุดสืบสวน
บุกเข้าจับกลุ่มในหอพักเคหะดอนเมืองเมื่อช่วงเย็นวันนี้
เจ้าตัวได้สารภาพว่าเป็นบุคคลในคลิปที่ก่อเหตุยิงปืนขึ้นฟ้า
ส่วนอาวุธปืนรวมถึงเครื่องแบบตำรวจที่พบในห้องพัก
เป็นของที่สะสมมานานเนื่องจากเป็นความชื่นชอบส่วนตัว
เพราะตั้งแต่เด็กเคยมีความฝันว่าอยากรับราชการเป็นตำรวจ
จึงชอบที่จะใส่ชุดเครื่องแบบ แต่ทั้งนี้ไม่เคยใส่ชุดเครื่องแบบตำรวจ
ไปรีดไถหรือข่มขู่ชาวบ้านมาก่อน
พอดีคันนั้นเขาเขาเขาปาดหน้าออกมาจากสามสามแยกกันทีแรกทีตั้งนานแล้วนะ ผมก็ขี่มาก็พอดีเกิดอาการง่วงนอนด้วยแล้วก็หงุดหงิด ก็เลยเกิดความโมโห
ปกติผมผมไม่เคยแต่งชุดฮะ
เพียงแต่ว่ามีชุดแต่เก็บไว้ในตู้อยู่ในบ้าน
ตัวเราเองเคยใส่ชุดตำรวจเนี่ยไปรีดไถหรือว่าไปข่มขู่ชาวบ้านไหมครับ
เรื่องนั้นไม่มีครับไม่เคยทำผิดจารีตศีลธรรม
แล้วเอาชุดตำรวจใส่ไปถ่ายรูปตอนไหน
นานแล้วครับประมาณ สองสาม ปีที่แล้ว
ทำไมเราถึงเอาชุดไปถ่ายรูปที่ร้านที่ช็อปอะ

เคยเอารูปนี้ไปใช้ที่ไหนบ้างไหม ไม่เคยครับ แขวนไว้ที่บ้านอย่างเดียว
ตำรวจนครบานเปิดเผยถึงความคืบหน้าทางคดีนี้ว่า
หลังจากจับกลุ่มผู้ต้องหาได้พร้อมของกลางได้แก่อาวุธปืนบีบีกันจำนวนสามกระบอก
เครื่องกระสุนปืนบีบีกันจำนวนยี่สิบนัด
เครื่องแบบยศร้อยตำรวจเอกติดอามกองปราบปรามจำนวนหนึ่งชุด
วิทยุสื่อสารจำนวนสามเครื่อง
เสื้อผ้าที่ใช้ในวันก่อเหตุ
โดยพลตำรวจโทภัคพงศ์พงเพตราผู้บัญชาการตำรวจนครบาลบอกว่า
ผู้ต้องหาสารภาพว่าสาเหตุที่ใช้อาวุธปืนยิงขึ้นฟ้า
เนื่องจากถูกคู่กรณีขับรถมาปาดหน้าก่อนจึงโมโห
หยิบปืนยิงขู่ขึ้นฟ้าโดยอ้างว่าเป็นปืนปลอม
แต่จากการตรวจสอบในที่เกิดเหตุพบปลอกกระสุนจริงจำนวนหลายปลอก
พร้อมค้นพบลูกปืนขนาดจุดสามแปดด้วยจึงยังอยู่ระหว่างการขยายผล
ส่วนประเด็นเรื่องทะเบียนโล่ตำรวจจากการตรวจสอบ
พบว่าเป็นของสำนักงานตำรวจแห่งชาติจริง

หลังจากนี้จะขยายผลเพิ่มเติมว่าทะเบียนดังกล่าว
คือทะเบียนที่หายไปหรือว่าเป็นทะเบียนที่ผู้ก่อเหตุได้ปลอมขึ้นมาใหม่

ก็ ให้การว่าสาเหตุที่ใช้ยิงปืนวันนั้นเนี่ย

มีทะเลาะมีปัญหาเรื่องการขับขี่นะฮะกับ

เพื่อต้องการเนี่ยขู่ให้ตกใจกลัวครับ
เขาก็ให้การว่าเขาชอบ

พร้อมอุปกรณ์เนี่ยมานะฮะ
แล้วก็บางครั้งในบางครั้งเนี่ยก็แต่งกาย

ใบตาโล่นะฮะตรวจสอบแล้วเนี่ย

มีมีจริงนะฮะ
ก็เป็นป้ายทะเบียนเนี่ยที่ใช้

สังกัดหน่วยงานเนี่ยกตลนะครับ
ตอนนี้กำลังตรวจสอบว่าไอ้ป้ายอันนี้เป็นป้ายที่ทำขึ้นใหม่
หรือเป็นป้ายที่มีการแจ้งหายเมื่อปีหกหนึ่งครับ
เบื้องต้นตำรวจสนดอนเมืองแจ้งข้อกล่าวหามีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืน
โดยไม่รับอนุญาตพกพาอาวุธปืนไปในที่สาธารณะ
และยิงปืนในที่สาธารณะแต่ในส่วนของเครื่องแบบตำรวจ
ยังอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานหากพบว่าเคยมีการแต่งกายเครื่องแบบตำรวจ
จะได้ทำการแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมต่อไป นาวีกลั่นเทศถ่ายภาพ
จิรายุทธ์บุญชูข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน